ตัวไม่โตหรอก แต่มันถ่ายยังไงไม่รู้ได้ได้สองหัว ได้ได้ทำเป็นเหมือนภาพมันโต
ถุงมือไอ้นี่เหรอถุงมือหนังเหรอ

เห็นไหมตกใจงูนะ
ถุงมือหนังมีป่ะ เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เลย หนึ่ง มีถุงมือ พี่อะไรนะ เฮ้ยอาจารย์ตะเกียบนี่ไงเนี่ย

ดึงผ้าขึ้นหน่อยเออ ใส่อะไรดีวะ จะได้ เห็นหน่อยงูอะไรวะ เนี่ย

เออ มัน แปลกไหม ไอ้เนี่ยมันชอบ หมา

พอพอพอพอพอพอเดี๋ยวมันตาย สองเดือน ประมาณเป็นลายเฮ้ยทำไมลายมันอย่างงี้วะ